ครับก็เป็นผลงานที่น่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่าคุณพ่อเนี่ย
จะติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกกับการเรียก
การยิงประตูก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะว่า
เวลาสี่โมงเย็นที่ราชมังคลากีฬาสถานเขาบอกดีใจมากครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยตื่นเต้น
หวังว่าจะเก็บประสบการณ์และทำหน้าที่ที่โค้ชสั่งได้สมบูรณ์แบบที่สุด
แล้วก็ยังเปิดใจนะครับถึงลูกชายอย่างน้องน้าเหนือด้วยว่า

แม้ว่าจะไม่ดูแลในวันนี้แต่ก็อยากให้เขาภูมิใจในตัวเราครับ
รู้สึกตื่นเต้นที่ไม่มาเจอพวกรุ่นพี่ที่เขาระดับสูงครับ
แล้วก็ผมก็พยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทุกอย่างจากรุ่นพี่เขาจากโค้ด
ทำให้เขาภูมิใจในตัวผมครับก็ต้องอยู่ที่สนาม
ว่าจะได้มีโอกาสลงเล่นไหมถ้าลงเล่นก็อยากทำประตูได้ก็อยากทำผลงานให้ดีครับ
ที่มีเกมลุกดีมากแล้วก็หวังว่าจะได้ประโยชน์เช่นเดียวกันครับ
โค้ชก็อยากจะให้ทีมลงตัวมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ทีมชาติหยุดแข่งไปนานนะครับ
แล้วก็การกลับมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานก็น่าจะช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับแฟนบอลด้วย

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ